มาตามกันต่อกับประเด็นร้อนนะคะที่คนบันเทิงออกมาแสงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องสวค่ะก็ต้องยอมรับตรงนะคะโดยเฉพาะในโลกโซเชียล
เราจะเห็นหลายคนแชร์หลายคนออกมาแบบคอเอาท์นะคะ
เช่นเดียวกับนักแสดงสาวคนนี้นะคะคุณกระติ๊บชวันกรค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอโพสต์เนี่ยยาวมากร่ายยาวลงเฟซบุ๊คส่วนตัวตามที่เห็นหน้าจอเนี่ย
ค่ะจับใจความทำนองที่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย
หากท่านสวผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายจะขวางความต้องการของประชาชน ยี่สิบ กว่าล้านเสียง
เราได้ยิน สิบสี่ ล้านเสียงปกติใช่ไหมคะ
คือคุณกระติ๊บบอกว่าที่เป็น ยี่สิบ ก็คือรวบรวมนะคะ จากทางฝั่งประชาชนที่โหวตให้กับทุกพรรคที่ร่วมกับรัฐบาลที่เราได้เห็นภาพในเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้านี้แหละคุณ
ผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะ เธอเปิดใจกับพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ ถึงประเด็นดังกล่าวค่ะ กระติ๊บใช้คำว่าหากท่านสวยังขวางอยู่
ก็อาจจะนำไปสู่การเดทล็อกทางการเมือง
ก็คือว่าไปต่อไม่ได้นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ
สาวกระติ๊บเธอก็ยังเชื่อว่าก็คงจะมีสวอยู่ไม่น้อย
ที่อยากจะเห็นประเทศชาติเดินหน้าต่อไปค่ะ
แล้วเธอเองก็รู้สึกดีนะคะที่ได้เห็นคนบันเทิง
กล้าที่จะออกมาแสงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมากขึ้น
เพราะจริงนะคะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะ
มันเป็นเรื่องของทุกคนเธอเองนะคะในฐานะที่เป็นประชาชนคนนึงนะคะ
ก็ยอมรับว่ามันคือความเบ่งบานทางด้านประชาธิปไตยค่ะ

ติ๊บมองว่าสวแต่ละท่านเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนาะ
จิ๊บก็ยังเชื่อว่าอาจจะมีสวจำนวนไม่น้อยนะคะ

ฉะนั้นแล้วติ๊บอยากเห็นเหมือนกับว่า
สถานการณ์ต่อไปเหมือนกันว่า

การออกมารอบนี้ของดาราถ้าเกิดออกมาพูดอะไรมากเกินไปจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่า
อันนี้ติ๊บก็ก็รอดูเหมือนกันในฐานะคนที่ก็เฝ้ามองเหตุการณ์นี้อยู่เหมือนกัน
นะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แหละนะคะ
เราก็จะเห็นนักแสดงหลายคนนะคะออกมาพูด
แล้วคุณกระติ๊บเนี่ยนอกจากเป็นดารานะเขาเป็นพิธีกรรายการทางด้านนี้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะพี่แจ๊คทำข่าวบันเทิงมาก็ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบไหมเกือบสามสิบ

เขาอยู่วงการมานานแต่ก่อนมีปะล่ะดาราจะมาพูดเรื่องการเมือง ใช่นะคะแต่ก็

แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะ จริง แล้วมันก็ควรเป็นเรื่องที่พูดได้ด้วย